คุณพลอยหอวังคุณพิษกาชัยแล้วก็คุณโอ๊ตปาโมด
ทำพิธีกรร่วมกันทีไรนะคะก็ไม่พ้นคุณ
โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตลอดเลย
โดยเฉพาะหนุ่มโอ๊ตปาโมดที่ช่วงนี้ฮอตเหลือเกิน
ทำหลายรายการนะคะก็เลยโดนกระแสโจมตีหนักหน่อย

ก็เลยไปถามพลอยดูซิว่าเออมีการให้กำลังใจพี่โอ๊ตยังไงบ้าง

มันร้อยพ่อพันแม่เราไม่รู้หรอกว่าใครจะรู้สึกยังไง

เดี๋ยวรอดูอันที่บทแบบเข้ากับพลอยนั่นแหละค่ะ

หรือว่าทั้งสองคนทั้งสามคนนี้นะคะคุณ

แต่ว่าหนูโอ๊ตเนี่ยเขาเคยมาที่ช่องของเรานะ
แล้วก็บอกว่าตัวจริงผมก็ไม่ได้อย่างนั้นตลอดเวลาครับพี่
มันเป็นคาแรคเตอร์การสนุกสนานแบบนั้นมากกว่านะคะพี่

เอาจริงให้พูดใหม่เอาไหม

แต่ว่าเขาก็มีความน่ารักแหละนะคะ

จริงดิฉันเชื่อว่าทั้งพี่โอ๊ตแล้วก็คุณพลอยเนี่ย
ควรจะแปะมือแล้วปอบไหล่
แล้ว เอามือวางที่ไหล่แล้วปลอบใจไปด้วยกันนะฮะ